อันซีนกันหน่อยค่ะพาไปท่องเที่ยววัดนะคะ
วัดแห่งนี้เนี่ยเป็นวัดอันซีนเพราะว่ามีพระพุทธรูปปั้น
ด้วยมือสุดแปลกตาแล้วก็หลากหลายรูปแบบ
คือถ้าคุณเห็นพระพุทธรูปที่อยู่ในวัดแห่งนี้จะต้อง
ไม่เหมือนใครที่ไหนเหมือนกัน ใช่ค่ะ นั่นพญานาค
เป็นเป็นรูปร่างแปลกทั้งหมดเลยที่อยู่ในวัดนะคะ
เป็นหนึ่งเดียวในไทยแหวกไม่เหมือนกับที่ไหนในวัดในประเทศไทย
คุณผู้ชมดูไปทีละตัวนะคะรูปปั้นสัตว์บางตัวเนี่ย
ก็อ้าปากกว้างๆแลบลิ้นออกมาอันนี้ตั้งอยู่บริเวณประตูทางเข้าวิหารนะคะ
ไปจนถึงภายในวัดชื่อว่าวัดตะเคาะอยู่ในจังหวัดนครสวรรค์
พระพุทธรูปเนี่ยส่วนใหญ่จะปั้นด้วยมือค่ะแล้วก็มีรูปร่างแปลกแหวกแนวไม่เหมือนกับที่ไหน
คือทุกอย่างภายในวัดเนี่ยจะตั้งเรียงรายกันอยู่ในวิหารสักประมาณสามสิบองค์ได้
ดูดีนะคะบางองค์ดูคล้ายกับพระการ์ตูน
บางองค์มีลักษณะที่มือแล้วก็หู

คือดูแล้วแปลกตาจริงเรียกว่าสุดอันซีนเลยนะคะ
เขาว่ากันว่ามีหนึ่งเดียวในไทยเพราะว่าไม่เหมือนกับวัดที่ไหนในประเทศนั่นเองนะคะ
คุณผู้ชมรูปปูนปั้นนะคะรูปพระรูปสัตว์ทั้งหมดนี้
คือถ้าย้อนไปนี่นี่เห็นไหมคะ

เป็นพระพุทธรูปแต่ว่ามีหูมีหน้าตาคล้ายกับลิง นะคะแล้ว

ถูกต้องค่ะแล้วก็มีเรียงรายอยู่ในวัดนะคะ
อยู่ในวิหารอยู่ในพื้นที่ต่างที่อยู่ภายในวัดเนี่ย
เกือบเกือบแปด เยอะมากนะคะ
แล้ววัดแห่งนี้ก็มีอายุมาเกือบแปดสิบปีแล้ว
รูปปั้นทั้งหมดนี้ด้วยเช่นกันค่ะ
คุณผู้ชมทั้งหมดเป็นฝีมือการปั้นของหลวงพ่อริ้วกุศลจิตโตนะคะ
หลวงพ่อริ้วเนี่ยเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดรูปแรกของวัดตะเคาะแห่งนี้ที่จังหวัดนครสวรรค์
ตั้งใจสร้างขึ้นมาให้กับพระผู้น้อง
ก็มีการทยอยปั้นทีละองค์สององค์
คือปั้นมาตั้งแต่ปี สองพัน
จนกระทั่งทั้งหมดตอนนี้มีสามสิบองค์ค่ะ
ตอนแรกจะทำเป็นโบสถ์แต่สุดท้ายก็ทำเป็นได้แค่วิหาร
ให้ชาวบ้านได้ไปกราบไหว้บูชาแทนนะคะ
พระประเสริฐถาวรธรรมโมค่ะรองเจ้าอาวาสวัดบอกค่ะว่า
งานปั้นทั้งหมดเนี่ยเป็นไปตามคติความเชื่อในพุทธศาสนาทั้งสิ้น
หากแต่ใช้จินตนาการและทักษะตามที่มีเรียกว่าดิบๆ
ทำขึ้นมาแบบดิบจึงระบุไม่ได้ค่ะ
รูปปั้นสัตว์รวมถึงพระพุทธรูปทั้งหมดสื่อถึงอะไร
แต่ความตั้งใจของหลวงพ่อริ้วนะคะอยากให้ชาวบ้านที่มาเนี่ย
ได้ใช้ จินตนาการค่ะแล้วก็ใช้จิตวิญญาณของตัวเราเองนี่แหละ
เป็นผู้กำหนดให้รับรู้ว่าสิ่งไหนใช่หรือไม่ใช่
เป็นอัตตาโดยแท้หากเอาแต่จิตที่บริสุทธิ์เข้าจับ
จะเห็นถึงความตั้งใจและความเชื่อความศรัทธาในสิ่งที่ผู้สร้างเนี่ย
บรรจงสร้างมาอย่างบริสุทธิ์ใจนะคะ และก็ไม่ง่ายจริงๆที่จะทำได้แบบนี้
ทีนี้ไปสอบถามคนเก่าคนแก่กันบ้างนะคะเขาเล่าว่ายังไง
ทีมข่าวได้ไปพูดคุยกับนายผจญภูลเกลี้ยงค่ะอายุเจ็ดสิบสามปีเป็นคนเก่าแก่ในพื้นที่
เขาเล่าให้ฟังค่ะเขาบอกว่าเห็นวิหารหลังนี้มาตั้งแต่จำความได้
ซึ่งสาเหตุที่หลวงพ่อริ้วสร้างพระพุทธรูปออกมาแปลกตาก็เพราะว่าในสมัยก่อน
วัดแห่งนี้เป็นวัดเล็กๆไม่มีปัจจัยจ้างช่างฝีมือหรือว่าซื้ออุปกรณ์ในการปั้น
ก็เลยทำให้เจ้าอาวาสวัดเนี่ยต้องลงมือปั้นเองเพื่อให้เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจจวบจนถึงปัจจุบัน
เมื่อช่วงสองปีที่ผ่านมาชาวบ้านก็ช่วยกันทาสีวิหารใหม่ไม่ให้ทรุดโทรมไปตามกาลเวลา
ให้เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนในหมู่บ้านตลอดไปนะคะสำหรับใครที่สนใจจะไปชมพระพุทธรูปปูนปั้นสุดแปลก
แล้วก็เป็นอันซีนประเทศไทยเนี่ยนะคะ ไปถ่ายรูปไปเช็คอินไปอวดโลกโซเชียลได้
ที่ อำเภอเก้าเลี้ยวจังหวัดนครสวรรค์นะคะ
นี่แหละที่วัดแห่งนี้ก็ไปกันได้เลยนะคะก็รับรองแปลกตาแน่นอนวัดตะขอค่ะ